กลับมาในช่วงนี้มาติดตามอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวบันเทิงไทยรัฐทีวีนะคะ
ที่ได้รางวัลเชิดชูเกียรติพระกินารีครั้งที่เจ็ดค่ะ
สำหรับรางวัลนี้นะคะต้องบอกว่าเขามอบให้ในฐานะสื่อที่ส่งเสริมการทำความดีต่อสังคมไทย
ตามวัตถุประสงค์ของคณะกรรมการพิจารณารางวัล
ที่ว่าคนดีคิดดีสังคมดีตามรอยพยุคลบาท
ซึ่งงานนี้จัดขึ้นโดยเครือข่ายสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะ
โดยช่วงบ่ายของวันนี้นะคะสองผู้ประกาศข่าวจากบันเทิงไทยรัฐ
ทั้งเชอรี่รัตนภัยทูลและดิฉันนะคะพลอยพิมรจิตเอื้อวงชัย
เป็นตัวแทนเข้ารับรางวัลกับพลเอกพิจิตรกุลวณิชองค์คมนตรีในรัชกาลที่เก้า
ผู้เป็นประธานในพิธีณศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์
รวมกับบุคคลจากหลากหลายวงการด้วยค่ะ
รางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลนะคะ ที่บันเทิงไทยรัฐของเราภาคภูมิใจมากๆนะคะ
และในอนาคตพวกเราก็สัญญานะคะว่าจะผลิตข่าวสารดีๆแบบนี้สู่สังคมต่อไป
เพื่อสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็อยากจะฝากให้คุณผู้ชมนะคะติดตามรายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ
เป็นรายการบันเทิงน้ำดีที่ไม่ได้มีแค่เรื่องเมาส์ดาราอย่างแน่นอนค่ะ

รู้สึกภาคภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำสัญญาที่เรามอบให้คุณผู้ชมก็แล้วกัน